ผมอยู่ที่จุดชมวิวของสิงคโปร์สปอร์ตฮับนะครับ
ฝั่งตรงข้ามนะครับจะเป็นหนึ่งอาคารสำคัญ
ก็คืออาคารมาริน่าเบแซนเป็นสถานที่ของการแข่งขันอาเซียนพาราเกม
ครั้งนี้อีกหนึ่งแห่งนะครับสำหรับผลงานของทัพนักกีฬาไทย
ถือว่าทำได้ดีในวันแรกครับโดยเฉพาะ
วิวแชร์เรสซิ่งที่ทำลายสถิติอาเซียนพาราเกมได้

ไฮไลท์อยู่ที่การแข่งขันกรีฑาที่สิงคโปร์สปอร์ตฮับ
พงศกรแปรยอเด็กหนุ่มวัย สิบเก้า ปีจากจังหวัดขอนแก่น

และเป็นเหรียญทองแรกของทัพนักกีฬาไทย
ในการแข่งขันอาเซียนพาราเกมครั้งนี้

ดีกรีแชมป์เก่าลงแข่งขัน
ปรากฏว่าสายชนเร่งสปีดแบบม้วนเดียวจบเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง
ด้วยเวลา สิบสี่จุดหนึ่งสาม วินาที
ทำลายสถิติอาเซียนพาราเกมเดิมที่ทำไว้ สิบสี่จุดสามเจ็ด วินาทีได้สำเร็จ
นอกจากนี้ไทยยังคว้าเหรียญทองได้จากเกวรินวันนรมน
โดยทำลายสถิติอาเซียนพาราเกมที่เวลา สิบสองจุดเจ็ดเจ็ด วินาที
ส่วนอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่ทำผลงานได้ดีก็คือว่ายน้ำ
วันแรกทัพนักกีฬาไทยช่วยกันกวาดไปถึง ห้า เหรียญทอง
ไทยส่งพนมลักษณะพริมเจ้าของเหรียญทองพาราลิมปิกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ลงแข่งขัน
และพนมในวัย สี่สิบหก ปีก็ไม่ทำให้ชาวไทยผิดหวัง
ว่ายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่หนึ่ง ทำเวลาได้ หนึ่งนาที สามสิบสองจุดหนึ่งเก้า วินาที
เหรียญเงินเป็นของกริตภัทรวิทิตเกษมโรจน์นักกีฬาไทยอีกหนึ่งคนครับ
สรุปเหรียญรางวัลหลังจบวันที่ สี่ ธันวาคม
ทัพนักกีฬาไทยนำเป็นลำดับที่หนึ่ง มี สิบสาม เหรียญทอง
ตามมาเป็นลำดับที่สองคืออินโดนีเซียมี เก้า เหรียญทอง
เท่ากับมาเลเซียและเวียดนามครับ

คณะนักกีฬาคนพิการทีมชาติไทยรวมถึงทีมงาน
จะร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคมนะครับ
ซึ่งคุณผู้ชมก็สามารถติดตามรับชมบรรยากาศกันได้

วิรวิทย์เจริญเชื้อข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน